คุณผู้ชม เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามันมีข่าวแล้วก็แชร์ ครับ
เขาก็มีความเชื่อของชาวบ้านกันด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชม
มันสวยงามหรือมันน่าตกใจหรือมันประหลาดขนาดไหน
แต่มันแบ่งเป็นชั้นนะ จริงค่ะมองแล้วแบบโอ้โหแปลกตา
เห็นอยู่เนี่ย นี่โอ้โหแดงไปหมดเลย
มันเป็นเรื่องราวที่โลกโซเชียลเขาพูดถึงกันเยอะมาก
เพราะว่าพี่น้องสุโขทัยเนี่ยเขาแชร์ภาพนี้เมื่อวันอังคารที่บอกไป
มันเป็นปรากฏการณ์ท้องฟ้าเป็นสีส้มแดงคล้ายกับเหมือนภูเขาไฟ ระเบิดเหมือนกันนะ
แล้วแบบเป็นคลื่นเป็นเปลวไฟอย่างนี้ค่ะโดยเฉพาะบริเวณอำเภอเมืองนี่แหละ
ปรากฏขึ้นมาแบบนี้ผู้เท่าผู้แก่เขาก็เชื่อกันนะ
บอกว่านี่เป็นสัญญาณเตือนของสภาพอากาศ
คือถ้าหากว่าเกิดในตอนเช้าหรือว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
ชาวบ้านเขาจะไม่ออกเรือ ไม่ออกทำมาหากิน อ๋ อ
เพราะเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าจะมีพายุมีลมแรง
ระหว่างพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย จะเชื่อว่าเช้าวันต่อมา วันรุ่งขึ้นอากาศจะดี ครับ อืม
แต่ในวันนั้นนะคะคุณผู้ชม อากาศที่จังหวัดสุโขทัยร้อนอบอ้าว
เป็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทีนี้นักวิชาการหลายคน
วิเคราะห์กันบอกว่าเกิดจากการกระเจิงของแสง เพราะว่าแสงช่วงเย็นเนี่ยมันจะต้องผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น อืม
กว่าตอนกลางวัน เลยทำให้เกิดการตกกระทบการกระจัดกระเจิงกันไป ครับ
แสงที่เห็นมันก็เลยมีทั้งสีส้มสีแดง คุณผู้ชมลองสังเกตเวลาอืม
เราขับรถไปในที่ไกลๆตามถนนหนทางนี่ค่ะ สถาน ครับ
โดยเฉพาะสถานที่ที่มันสุดลูกหูลูกตาน่ะ
ตอนเย็นเวลาพระอาทิตย์ตกดินเออมันจะเป็นแสงสีส้มแบบนี้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าจะมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่ความหนาแน่นของอากาศ
อย่างที่นักวิชาการเขาได้วิเคราะห์ไป
แต่ต้องบอกเลยว่าแบบนี้ไม่ค่อยเห็นจริง
ถือว่าก็มองในแง่ดีก็เป็นภาพสวยงาม
มองในหลักวิชาการเราก็เป็นความรู้ไปว่า
เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเหมือนกัน
แต่ว่ามันแปลกจริงนะไม่เคยเห็นนะคะ
เคยเห็นค่ะ แต่อยากรู้เหมือนกันว่าสภาพอากาศวันนี้ที่สุโขทัยตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง
ใครที่อยู่จังหวัดสุโขทัยส่งไลน์มาบอกหน่อยนะ
อยากรู้ว่าหลังจากที่ท้องฟ้ามันเป็นสีแบบนี้

สภาพอากาศมันเย็นลงไหมฝนตกไหมอะไรแบบนี้
เป็นสีแดงเพลิงอยู่หรือเปล่าหรือเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว
คลับที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเขาเปิดดูเยอะนะจะบอก เยอะ
เพราะฉะนั้นไลน์มาหน่อยนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
อันนี้เราอยากรู้ นิ่งดูดายอยู่หน้าจออย่างเดียว
นะส่งข้อความมาบอกกันหน่อย อ่านข้อ